ดูกันที่ตลกร้อยล้านพันล้านอย่างพี่หม่ำจกมกกันบ้างค่ะ
คนนี้เนี่ยสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นมาโดยตลอด
แต่ล่าสุดเห็นทีเหมือนจะขำไม่ออกเกิดอะไรขึ้น

นอนแข็งโอ้โหคิดว่าโดนสตาร์ฟไว้ซะอีก

อะคลิปที่เห็นอยู่นี้ถูกโพสต์ผ่านอินสตราแกร
ไม่ใช่ของใครที่ไหนค่ะของคุณพันรยาพี่มดนั่นเอง
คู่ทุกคู่ยากของพี่หม่ำจกมกนี่แหละค่ะ
ให้เห็นภาพตลกร้อยล้านนอนอยู่บนเตียงคนไข้ที่โรงพยาบาล
และถูกคุณหมอเจาะเลือดฉีดยาแก้แพ้
หลังจากที่เจ้าตัวมีอาการหน้าบวม
ก่อน หน้านี้เนี่ยคือหน้าบาน ตอนนี้หน้า บวม คล้ายๆตัวนี้เนี่ยอะไร สักอย่างที่

หน้าบวมตาบวมเจ็บตรงเจ็บตาไปหมดค่ะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากการแพ้แมลงที่บินมาโดยบริเวณตานั่นเองค่ะ
ก็ร้อนถึงศรีภรรยาสุดที่รักหามาส่งโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอ
ช่วยตรวจรักษาอาการของสุดที่รักให้ละเอียดซะหน่อยว่าพี่หม่ำเป็นอะไรบ้าง
ตามที่เห็นในคลิปนี่แหละคุณเรียกได้ว่าตลกดังตลกคนดัง
หัวเราะไม่ออกนอนนิ่งมุกเมิกไม่มีอะไรทั้งนั้น

ถ้าทางเจอเข็มแล้วก็คงจะแบบว่าเกิดอาการช็อกนิดนึง

จริงคนส่วนใหญ่เวลาที่ไม่กลัวอะไรเลยเนี่ย
มักจะกลัวอะไรกับสิ่งที่เป็นเล็กน้อยนี่แหละ
เหมือนที่ฉันเลยกลัวตาสับปะรดอะไรอย่างนี้นับไหม
อยากทำตัวเป็นดาราอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป